เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
คือจริงแล้วนักข่าวก็คาดหวังว่าเอ๊ะวันนี้
หารือร่วมกันระหว่างพักร่วมรัฐบาลจะมีการเคาะออกมาเลยหรือเปล่า
ก็เลยขออนุญาตไปถามพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ดูด้วยนะคะว่า
เอ๊ะถ้าถามถึงตำแหน่งนี้ มองยังไง
คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
ถ้าพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทยยังตกลงกันไม่ได้
ยังไม่รู้จะเคาะว่าให้ใครนั่งเก้าอี้นี้
ถ้าผมดูรายชื่อจากทั้งสองพัก
ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยที่เป็นกระแสข่าวออกมาเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าความเห็นส่วนตัวก็คือ
อยากให้หมอชนน่านจากเพื่อไทยได้เป็นค่ะ
อยากให้ในแพทย์ชนหน้าศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยได้นั่งเก้าอี้นี้
คือชื่อของทางก้าวไกลที่บอกว่า
อาจจะเป็นคุณนัทธวุฒิบัวประทุมคุณธีรชัยพัทุมาศ
หรืออะไรแบบนี้นะคะคือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
เอาจริงนะตำแหน่งนี้ มันต้องมี ประสบการณ์เพียงข้างเดียวเนี่ย นะมันลำบาก
อันนี้พูดกันจริงตรงเลยถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะยากหน่อย
คุณหมอชนน่านเป็นสสมาเจ็ดสมัยเคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ขนาดมีคนอยากให้ผมเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรผมยังถอยเลย หรือฮะ
ผมไม่ยอมผมไม่ยอมเป็น เพราะมีประสบการณ์เป็นสสแค่สมัยเดียวเอง ทีนี้สองฝ่ายนี่ตกลงกันไม่ได้ ไม่ตกลงกันไม่ได้ก็จะไป เชิญอาจารย์วันนอร์ ซึ่งเป็น
อดีตประธานสภา มาเป็นอาจารย์รอก็บอกแก่แล้วไม่เอาแล้ว นะครับเจ็ดสิบเก้านั่งนานก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็มาดูเท่าที่เท่าที่มีอยู่เนี่ย ใครเป็นใครล่ะ นี่ประธานสภาเนี่ยนะจะบอก
หนุ่มจะแก่ไม่สำคัญหรอก นะแต่มันต้องมีประสบการณ์
ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะ เป็นไม่ได้ทำไม่ได้หรอก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเอาคนไม่เคยไม่เคยเลยนะ
หรือเพิ่งเป็นสส เพียงครั้งเดียวเนี่ยนะมันลำบาก
ไม่ได้หมายความว่าจะเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าจะเชียร์เพื่อไทย
แต่พูดตามหลักการก็คือต้องเน้นเรื่องประสบการณ์
ไม่ได้หมายความว่าจะหนุ่มหรือจะแก่จะอะไร
แต่ประสบการณ์สำคัญสำหรับตำแหน่งนี้
เดี๋ยวรอก้าวไกลเพื่อไทยเขาเคาะกันนะ ค่ะ

วันนี้เนี่ยหัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการทำงานของพักเก้าไกล
เพราะว่าตอนหาเสียงก็ประกาศเอาไว้หลายเรื่อง
โดยเฉพาะหลายเรื่องที่บอกว่าจะทำให้เสร็จทันทีเลย
ภายในหนึ่งร้อยวันนับตั้งแต่ได้เข้าไปทำงานเป็นรัฐบาล
อย่างขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทอย่างนี้
ก็มีหลายคนที่ออกมาทักท้วงว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย

วันนี้คุณพิธานะครับอย่างเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางพักเก้าไกลที่ไปคุยกับภาคเอกชนแล้วบอกว่า
จะช่วยเหลือแต่ว่าทางภาคเอกชนเขาก็มองว่า
ผู้ประกอบการเองเนี่ยข้อเสนอต่างที่จะมาช่วยเหลือมันก็ยังไม่เพียงพอ
คุณพิทายืนยันว่าหากภาคเอกชนมีประเด็นที่อยากให้ดูแลเพิ่มเติมก็พร้อมรับฟังนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะนำไปหารือกับคณะทำงานซึ่งคณะทำงานคงจะเริ่มพูดคุยกันได้ในสัปดาห์หน้า
เรื่องนโยบายนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
คณะทำงานของแปดพักการเมืองจะมาหาจุดสมดุลที่ตรงกัน
โดยยืนยันว่าแม้จะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็ยังสามารถนำมาใช้ในทางการแพทย์ได้นะครับ
รวมถึงจะมีการควบคุมกำหนดโซนนิ่งในการพกพาในที่สาธารณะให้ชัดเจน
ส่วนผู้ที่อยู่ในแวดวงกัญชาบางคนบอกผมเปิดร้านไปแล้วให้ทำยังไง
คุณพิทาบอกท่านทำธุรกิจอย่างถูกกฎหมายเปิดร้านไปแล้ว
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยหาทางออกร่วมกัน เพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบนะครับ
ส่วนนโยบายการผลักดันเรื่องการสมรสเท่าเทียม
หัวหน้าพักก้าวไกลยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเป็นเพียงการรับรองสิทธิ์ไม่ใช่การบังคับ
และเห็นว่าไม่ควรเอาเรื่องศาสนามาตั้งคำถามถึงความเท่าเทียมทางเพศ

จากศูนย์ไปถึงร้อย
จากศูนย์คือเป็นยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย

แบบศูนยากาศแบบว่าสามารถเปิดได้เยอะมากมาย

ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาหาจุดสมดุลตรงกัน
ผมคิดว่าแปดพักที่ยืนอยู่ตรงนี้

ก็น่าจะเห็นว่ากัญชาทางการแพทย์
เป็นสิ่งที่ทำได้ถึงแม้ว่าเป็นยาเสพติด

ขอยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นคนที่มี

แล้วก็เปิดร้านไปแล้วและทำถูกต้องทำ

ก็น่าจะมีวิธีการในการที่จะให้
คณะกรรมการนี้พูดคุยว่าสามารถที่จะปกป้อง
หรือว่าสามารถที่จะนิรโทษกรรมเขาได้ยังไง

หัวหน้าพักประชาชาติอาจารย์วันมุธมัติ
น้องมัทานะคะคือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชม

เสนอว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทย

ท่านเคยดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้
อาจารย์วันนอร์ท่านปฏิเสธไปบอกว่าท่านอายุเยอะแล้ว
ไม่อยากจะรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งในวันนี้ที่มีการหารือร่วมกันระหว่างพักร่วมรัฐบาลนะคะ
ท่านก็พูดได้ดีมากเลยนะคะอาจารย์วันนอร์ท่านบอกว่า
เวลาและความหวังของประชาชนใกล้มาถึงแล้ว
ไม่อยากให้มีฝ่ายใดทำให้ประชาชนผิดหวัง
ไม่อยากให้ดูถูกประชาชนว่าไร้ซึ่งอำนาจ
อยากให้มองว่าความหวังของประชาชนเป็นสิ่งมีพลัง
ถ้าเราไม่สนใจแล้วปล่อยให้เกิดพลังนั้นขึ้นมา

ดังนั้นต้องรีบดำเนินการให้มีรัฐบาลโดยเร็ว
เราจะอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่ทำงานตามคำมั่นสัญญา
ที่เราได้ให้กับประชาชนเมื่อที่เราให้ไว้แล้ว
และผมคิดว่าพวกเราพร้อมที่จะไป
เมื่อประชาชนเขาไม่ต้องการเรานะครับ

ก็ไปได้เมื่อประชาชนต้องการ
และเราพร้อมที่จะไปถ้าประชาชนไม่ต้องการ
และเห็นว่าเราอยู่ไปไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนครับ
เราจะนับหนึ่งก็เมื่อกกต ซึ่งมีส่วนในการจัดการเลือกตั้ง

ว่าการเลือกตั้งวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานั้น
กกต ได้จัดการเลือกตั้งเรียบร้อย พอสมควรครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศเวทีของแปดพรรคร่วมในวันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับก็ส่งตัวแทนมาพรรคละสี่คน นะฮะพรรคไทยสร้างไทยนี่คุณหญิงสุดารัตน์กับ ค่ะ
ตรีสิทธาไม่ได้มา จริงๆคนก็รอดูเหมือนกันนะว่าคุณสิทธาจะมาไหมเพราะว่าถ้ามาก็ต้องเอามาเจอคุณหมอชลน่าน ติดภารกิจพอดีนี่นะฮะท่านผู้ชมครับแปดพรรคร่วมนะฮะ พรรคละสี่คนเนี่ยนั่งเป็นโต๊ะยาวสองฝั่งนะฮะ
อย่างนี่ฮะตอนที่มาหารือกันนะครับ
พักก้าวไกลก็มีคุณพิธาหัวหน้าพัก
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักนะฮะ
มีคุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ
แล้วก็คุณสุริกัญญาตันสกุลนี่นะครับ
ส่วนเพื่อไทยนะครับมีคุณหมอชลนานหัวหน้าพัก
เลขาธิการพักคุณประเสริฐจันทรรวงทอง

แล้วก็คุณภูมิธรรมเวชยชัย
พรรคประชาชาติก็มี คุณวันมูฮัมหมัดนอมธา
มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรค
แต่ละพักก็ไม่ได้นั่งรวมกลุ่มคนนะครับ
สลับกับพักอื่นด้วยนะครับ ค่ะ
ในช่วงของการหารือนะฮะที่ประชุมร่วมกันนะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพัก
แล้วก็นาวากาตรีสิทธาธิวารี
ที่เป็นแกนนำพักวันนี้ไม่ได้มานะครับ
มีนาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
แล้วก็คุณถากรตันทศิษย์เลขาธิการพัก
คุณสุพรรณมงคลสุธีรองหัวหน้าพัก

ทางแกนนำภาคไทยสร้างไทยบอกว่า
คุณหญิงสุดารัฐกับนาวากาตรีสิทธา
วันนี้ไม่ได้มาเพราะว่าติดนัดหมายประชุม
กับว่าที่สอสอทางภาคเหนือของพรรคไทยสร้างไทย
เสรีรวมไทยนะครับ

ก็ส่งแกนนำพักมาคือคุณวิรัตินะฮะ
ที่เหลือก็จะเป็นพักเล็กที่มีสอสอพักละหนึ่งคนนะครับ
ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับของโต๊ะประชุม
ประชุมหารือเสร็จเขาก็ไปแถลงข่าวอย่างที่เราได้ดูกันในตอนแรกนะฮะ